ยดูไหมผมร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมา

เรื่องจริงยิ่งกว่าละครฮะชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
คือมีนายตำรวจท่านหนึ่งปลอมตัวเป็นพระ

หนีคดีฆ่าคนตายหนีมาได้เป็นสิบปี
จับได้นี่เห็นเหลืองนี่
สวัสดีครับพระคุณเจ้านามัศกาลบินทบาทหรือเปล่านะฮะ
นี่พระปลอมนะฮะแต่เป็นตำรวจจริง โกนผมโกนคิ้วมาอย่างชัดเจนนะฮะ โอ้โห
เป็นภารกิจของฟังให้ดีชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวนะฮะ
งานนี้ภารกิจตำรวจท่องเที่ยวไปจับตัวในสนสนอายุนี่เบอร์ภาพไว้
อายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสว่างแดนดิน
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลบซ่อนตัวเนี่ยอยู่ในกระท่อม
กระท่อมปลายนาอำเภอวังสามหมออุดรธานีเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้สนก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ย้อนไปประมาณสักเกือบสิบปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เคยร่วมกับเพื่อนอีกสี่ฆ่าคนตายและแยกย้ายกระหลบหนีไปคดี
ฆ่าและโยนทิ้งเขื่อนน้ำอูลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร
ตำรวจสืบทราบว่าสนเนี่ยหนีคดีไปทำงานอยู่ปากใต้
ไปทำงานภาคใต้เป็นสิบปีแต่หาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอ
ไปไปมามีรายงานเบื้องต้นว่าสนเนี่ยหนีกลับจากปากใต้
มาแถวแถวอีสานมาแถวแถวอุดรสกลเนี่ย

แต่รู้ว่าสนมีลูกสนมีเมียก็เลยไปแกะรอยอ๋อ
ลูกชายของนายสนเนี่ยเขามาบวชเป็นพระ
ดังนั้นก็เลยแกะลอยตามมาบวชเป็นพระ
ร่วมวัดเดียวกับพระลูกชาย อุ้ยสุดฮะ ลงทุนมาก
นี่ยิ่งกว่าละครจับพอมาเจอกับพระลูกชาย
พระลูกชายเนี่ยมีบางครั้งบางคราว
พระลูกชายก็จะมีโยมแม่โยมแม่มาขออาหารที่พระลูกชายไปบิน
บินทบาทมาพอโยมแม่มาเอาล่ะตำรวจก็เริ่มแกะลอยได้แล้วว่าอ๋
พอโยมแม่มาเอาอาหารให้ใครให้สามีสามีคือใคร
ในสนในสนคือใครคนร้ายที่หนีคดีฆ่าคนตายมาเป็นสิบปี
โอ้โห ดังนั้นตำรวจแอบมาบวชปลอมอย่างนี้
สุดท้ายแล้วตำรวจก็เลยสามารถแกะรอยช่วงวินาทีสำคัญก็คือ
ช่วงที่โยมแม่มาขอรับอาหารจากพระลูกชายในสนตำรวจก็เลยตามโยมแม่ไป
เอาไปทั้งเหลืองนี่เหรอเออใช่ไปอย่างนี้แหละฮะ
ออกไปแล้วสุดท้ายแล้วก็ส่งสัญญาณให้ชุดสืบเนี่ย
สามารถจับกลุ่มตัวนายสนมาได้ปิดคดีที่หนีมาเป็นประมาณสักสิบปี
คุณสุประโชคมีคลิปตอนที่พระท่านแสดงตัวไหมผมอะไรอย่างนี้มีไหม
ต้องสำรวมเพราะอยู่ใต้ร่มกาสวพัฒน์แม้จะบวชปลอมก็ตามที
โอเค นะฮะให้เกียรติพระเหลืองกันสักนิดหนึ่งคุณนัทพงศ์ฮะ
แต่โชคดีมากนะคดีนี้ไม่หมดอายุความไปก่อน ใช่สิบปีก็
ถ้าคดีอาญาก็ ยี่สิบ ปี ใช่ฮะนั่นไง นะคะสุดท้ายโดนจับได้